สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ สวัสดีคุณผัดไทยค่ะ
ค่ะคุณมดดำคุณรถเมย์ มันจะตกอย่างนี้อีกสองสามวันเนาะ
ใช่ ก็ออกมาบอก โอ้แต่หนาว มือเย็นอะ เอาแค่ไม่มีฝุ่นดีใจแล้ว
อย่าไปกลัวฝน เพราะช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ฝนลงหลายวันอยู่นะ
ติดติดกันมาหลายวันเลย คุณแม่ต้องรักษาสุขภาพนะคะ
ค่ะไม่ได้ออกมาเจอฝนเลยค่ะตอนนี้ คืออากาศอะโอเคอากาศมันไม่มีฝุ่นจริงๆตอนเนี้ย
เพราะว่าเพราะว่าดีเพราะว่าอากาศดี มันก็มีผลต่อเอเปกไงแม่เพราะว่าผู้นำต่างๆก็ดูจะ happy
Enjoy eating เมื่อวานพี่เบิร์ตไปร้องเพลงเปิดอย่างแบบว่า ยิ่งใหญ่อลังการจริงๆนะ
เมื่อเช้าก็ประชุมกันตั้งแต่เช้าเลยทีเดียว นี่ไงแองจี้ใส่ต้อนรับไง welcome นะ
กดถูกนะคะ ถูกไหมแม่ อ่าถูกสิ
อยู่ดีแม่ ก็ร้อง ไป สะกดสะกด ถูกไหมแม่อันไหนถามที่แม่เป็นแอร์เก่า ทำไมคะ
บอกว่าจะพูดถึงป้ายที่เขาแก้เร็วมากนะ
เร็วแป๊บเดียวเลย เพราะว่ามีกรณีที่พูดถึงแป๊บเดียวก็แก้เลย เนาะ
แล้วก็คนที่ไปตัดต่อก็เร็วมากเช่นกันบางทีไปตัดต่อเป็นคำบางทีก็ไม่สุภาพเนอะ
อย่างที่บอกไปนะว่าต้องเอาออกนะคะผิดกฎหมายนะ
เราเป็นเจ้าภาพเหมือนกัน ค่ะซึ่งก็ต้องมีเรื่องของการรักษาความปลอดภัย
ก็มีการซักซ้อมกันมาสักพักนึงแล้วอะนะคะทีนี้เนี่ยพอมันมีเหตุการณ์เรื่องของการชุมนุม
ก็คือยอดชุมนุมอยู่ที่ประมาณสักสามร้อยห้าสิบคนก็มีการเคลื่อนขบวนค่ะ
โดยเคลื่อนขบวนฝ่าฝืนข้อกำหนดและเงื่อนไขเพราะว่าในช่วงการประชุมเนี่ยเขามีข้อกำหนด แล้วก็เงื่อนไขออกมานะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็มีการแจ้ง แล้วก็ประชาสัมพันธ์กลุ่มผู้ชุมนุมให้ทราบอย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว
โดยกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะเคลื่อนขบวนมาถึงบริเวณถนนดินสอ
จุดเนี้ยค่ะวันนี้มีการประทะกันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ใช้เครื่องเสียงนะคะ
มีการประกาศเจรจาแล้วก็แจ้งเตือนกับกลุ่มผู้ชุมนุม ปรากฏว่าก็ไม่เป็นผลน่ะนะคะ
ก็มีการแบบว่าคว่างปลาสิ่งของมีการทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ปาก้อนหิน
ทำลายรถยนต์กระบะของทางราชการเสียหายด้วย ก็มีการใช้กำลังทำร้ายแล้วก็ต่อสู้ขัดขวางกัน
ตำรวจก็เลยบอกว่ามีความจำเป็นต้องใช้กำลังป้องกันตนเองแล้วก็ทำการจับกลุ่มผู้กระทำความผิดไป
ถึงตอนนี้เนี่ยประมาณยี่สิบห้าคนนะคะวันนี้ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บ
รวมไปถึงกลุ่มผู้ชุมนุมเองก็มีได้รับบาดเจ็บเช่นกัน แล้วก็มีกลุ่มของสื่อมวลชน บางสำนัก ก็ได้รับ บาดเจ็บ ฮะ อืม บาด เจ็บ
มีต่างประเทศด้วยของรอยเตอร์ก็มีแบบว่า สะเก็ดของแก้วอะค่ะที่ถูกปามาถ้าเราเห็นภาพก็คือเหมือนปามาจากด้านหลังของทางตำรวจควบคุมฝูงชน
แต่ไม่รู้ว่ามาจากกลุ่มใดนะคะแล้วก็ไปกระแทกที่หน้ารถกระบะแล้วก็กระจกเนี่ยมันกระเด็นเข้าไปที่ตาของ นักข่าวต่างประเทศด้วย
ทีนี้ก็มี ทางของกลุ่มราศดรที่วันนี้ออกมาบอกอะค่ะเขาบอกว่ามีการใช้กระสุนยางของเจ้าหน้าที่แล้วก็มีแก๊สน้ำตาอะไรอย่างเงี้ย
กรณีนี้ปรากฏว่าก็คือทางตำรวจเองก็ออกมาบอกว่ามีการใช้กระสุนยาง ยืนยันบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยใช้อุปกรณ์เพื่อการป้องกันตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกแบบนั้นนะคะ
แล้วก็เพื่อที่จะจับกลุ่มผู้กระทำความผิด ที่แบบว่าต่อสู้ขัดขวางและทำร้ายร่างกาย
ทั้งหมดเป็นไปตามหลักกฎหมายตามยุทธวิธีเพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยแล้วก็เป็นไปตามมาตรการรักษาความปลอดภัยแล้วก็ดูแลความสงบเรียบร้อย
ก็คือตั้งแต่ช่วงเช้าเลยคนแรกที่มีการถูกจับกลุ่มไปคือป้าเป้าป้าเป้า
ตั้งแต่เก้าโมงกว่าประมาณเก้าโมงครึ่งเนี่ยค่ะก็จับตัวป้าเป้าไปหลังจากนั้นก็คือมีมาตลอด
ช่วงประมาณสักบ่ายบ่ายก็มีการเคลียร์พื้นที่ตรงถนนดินสอกันไปอะนะคะ อืม
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็มีการรายงานเพิ่มเติมบอกว่ามวลชนราษฎรหยุดเอเปก สองพันยี่สิบสอง ที่เป็นชายฉกรรจ์
ยืนหน้าขบวนเนี่ยได้รับสัญญาณให้เริ่มทำการบุกโดยพยายามเคลื่อนย้ายรถตำรวจที่จอดขวาง
กลุ่มผู้ชุมนุมก็เกิดการประทะผลักดันชุลมุนกันขึ้นมา
แต่สุดท้ายแกนนำต้องสั่งหยุดค่ะเพราะว่าต้านกำลังตำรวจที่มากกว่าไม่ได้
กระทั่งเวลาสิบนาฬิกามวลชนพยายามบุกฝ่าแนวตำรวจเป็นครั้งที่สอง
ก็เกิดการประทะผลักดันกันอีกครั้งหนึ่งมีเสียงคล้ายปืนยิงกระสุนยางสองนัด
มวลชนล้มลุกคลุกคานบาดเจ็บกันหลายรายอย่างที่บอกไปนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝุงชนมีการจับตัวป้าเป้าไป
แล้วก็ทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมเกิดความไม่พอใจพร้อมกับตะโกนบอกว่าให้ปล่อยป้าเป้า
ก่อนจะมีพระสงฆ์ ก็เข้าไปดันโล่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
แล้วก็มีมวลชนไปปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจตรงนั้นแต่ก็คือถูกกันออกมาค่ะ
โดยแกนนำมีการส่งสารถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจ บอกว่าพวกเราเนี่ยมี สาม ข้อเรียกร้องถึงตำรวจนะคะ หนึ่ง
ตำรวจจะต้องนำกำลังออกไปโดยทันที
เคลียร์เส้นทางให้ประชาชนเดินเท้าไปจนถึงศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์โดยสวัสดิภาพ
ตำรวจต้องมากราบเท้าประชาชนทุกคนหลังจากนั้นก็เกิดชุนละมุนกันขึ้นมาเนี่ยค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็มีนักการเมืองหลายคนออกมาแอคชั่นพอสมควรนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นน้องอิ๊งน้องอิ๊งหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
แล้วก็เหมือนจะเป็นคุณพิธาคุณรังสิมันโรมก็ได้ไปอยู่ตรงนั้นด้วย

วันนี้อย่างคุณอิ๊งแพทองทางบอกรัฐไม่ควรใช้ความรุนแรงกับประชาชน
โดยเฉพาะใช้กระสุนยางในระยะประชิด
อันนี้ก็คือจากคุณแพทองธารชินวัตรนะฮะ
เขาก็บอกว่าการแสดงความคิดเห็นแบบสันติ
ปราศจากอาวุธของประชาชนเช่นนี้
รัฐไม่ควรใช้ความรุนแรงกับประชาชน
โดยเฉพาะการใช้กระสุนยางในระยะประชิด
แพรทองทานชินวัตรประธานที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วม
และนวัตกรรมในฐานะหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
ในขณะที่คุณพิธานะฮะเขาก็บอกเลยว่า

และโอบรับความเห็นที่แตกต่างหลากหลาย
ไม่ใช่เป็นการประชุมที่ต้องใช้ความรุนแรง

ผิดหลักการไร้ความจำเป็น
เพียงเพื่อให้ใครได้ถ่ายรูปกับผู้นำ

ผู้นำหลายคนก็ถึงกันแล้ว

แล้วก็เมื่อเช้ามีการเริ่มการประชุมตั้งแต่เช้าเลย

นี่ก็คือเป็นเราไปดูภาพผู้นำ
แต่ละท่านอันนี้คือทางฝรั่งเศส
เมื่อวานนี้ท่านมีเวลาว่าง

นายกพูดคุยตลอดแม่
หมายว่าพูดภาษาอาหรับได้หรือครับแม่?

อันนี้เป็นจากอินโดนีเซีย

เพราะในที่ประชุมก็จะมีกิจกรรมเยอะอยู่นะ

นะฮะ
ลิปปินส์ แล้วก็รัส
เซียเป็นตัวแทน อ๋อนี่ไงนี่จากอเมริกาที่มาถึงเมื่อคืนเหมือนกันใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ นี่ไงมีหูเนี่ย

ญี่ปุ่นนะคะ ในประเทศญี่ปุ่น

ว่าทั่วโลกให้ความสนใจกับเอเชียอย่างเรากันมากเลย
การประชุมสุดยอดผู้นำ

กัมพูชาไปอินโดนีเซีย

จับตามองมากมากอืมนี่นี่เป็นภาพบรรยากาศการประชุม
เมื่อช่วงเช้านี้เลยอืม นี่ของประเทศจีน นะฮะนี่ ค่ะ
ขอให้ได้ผลดีต่อ คือประเทศไทยคนไทยเรายังไม่รู้ว่าการประชุมทั้งหมดน่ะ
เขามีเพลงนะมีเพลงออกมา เขาเป็นเพลงออกมาเพื่อจะอธิบายว่า ว่า
เขาประชุมเพื่ออะไรอะจริงจริงมีเพลงลูกน้ำน้ำมีอยู่ไหม มีเพลงแบบเป็นเหมือนเป็นแบบ
ไม่ใช่จัดครั้งแรกนะฮะครั้งแรกจริงๆ ครั้งที่ สามอนันต์ปัญญารชุน ครั้งที่สองคุณทักษิณชินวัตร ตอนนั้นอะเราก็จะเห็นสมัยคุณคุณทักษิณเนี่ยก็จะมีการเอาผ้ามาจากสุรินทร์ตัดให้ผู้นำใส่จำได้ไหมฮะเป็นภาพที่ยังอยู่ หรือแม้กระทั่ง วันนั้น นี่ครั้งที่สาม ครั้งแรกตอนคุณอนันต์ปัญญารชุน ครั้งที่สองค่ะ
มีการแห่เรือถูกต้องไหมฮะเขาเรียกว่าเรือเรือสุพรรณหงษ์เรือ
ทุกอย่างที่เรืออะไรเขาเรียกว่าแห่เรือให้ผู้นำดูอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นแบบว่าคือ ก็แล้วแต่ช่วงเวลาเนาะของของรอบนี้ก็มี คุณบัวขาว
สปาเห็นไปทำสปากันเยอะ แบบประธานาธิบดีของฝรั่งเศสเนี่ย
เขาไปดูมวยเลยนะเขาไปดูสนามมวยลุมพินีเลยเขาบอก

เดี๋ยวให้อาร์ตยังไปโชว์สโลปลง
เพราะว่าในเมนูเนี่ยเราจะเห็นเห็นไหมวันนี้ปลากูเรา
ปลากุลาวเอ่ยหรือแม้กระทั่งวากิล

ใช่ไหม เวลาเราไปเมืองนอกเมืองนาเนี่ย อืมใช่

แล้วก็หากินไม่ได้ตลอดเวลา

พอทุ่มนึงอะไรก็ปิดแล้ว

เขาบอกอยู่เมืองไทยอยากกินตอนไหนก็ออกไปได้เลย

วันนี้คำถามที่เมย์ถามมาตลอด

เราคุยกันมาสักพักนึงแล้วนะเนี่ย

แสนสิริมีหลายหลายที่ใน ประเทศไทยวันนี้ หลายโครงการมาก
เขาโพสต์ภาพโปรไฟล์พร้อมระบุว่า

ผู้นำของเราไม่ได้นำประเทศไทย

ผู้นำคนต่อไปผมว่าต้องกล้า
ที่จะเดินออกไปสู่เวทีโลก

โดยหนึ่งในผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่าถ้า

ผมจะเลือกเพื่อไทย

ผมอยู่เพื่อไทยครับ

ตอนแรกยังไม่ได้บอกแบบชัดเจน

คุณอิ๊ง ชอบติดน้องอิ๊งอะเออน้องอิ๊งอะ

เป็นประธานยุทธศาสตร์ถูกต้องไหมฮะ
น้องอิ๊งไม่เคยมาบอกว่าเป็นคันดิเดตนายกเบอร์หนึ่งนะ

แต่เขากลับมาเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย

เป็นการรวบรวมแบบว่าเราอาจจะเห็นเพื่อไทยเนี่ย
หลังมีคนอายุเยอะขึ้นเยอะขึ้น

อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของคนรุ่นใหม่

ก็เป็นเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย

น้องอิ๊งประกาศว่าอ้าวมีข่าวดีนะ

จะมีหลานคนที่เจ็ด จะมีหลานคนที่เจ็ดแล้วก็คือลูกชายของน้องอิ๊งตอนนี้อยู่ในท้องอยู่
ก็น่าจะคลอดประมาณพฤษภาคมถ้าเรานับไปนับมาพฤษภาคมถ้าคุณอิงคลอดพฤษภาคมเนี่ย
มันก็ช่วงเลือกตั้งหรือเปล่า แต่วันนี้วันนี้คุณเศรษฐาตอบว่าผมอยู่เพื่อไทยครับ
ก็ได้เริ่มเปิดตัวสัมภาษณ์ผ่านสื่อต่างๆคุณเศรษฐาจะเข้ามาเป็นหนึ่งในสามแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทย
แน่นอนคุณหมอชลน่านศรีแก้วนะฮะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็บอกว่าระบุเหมือนกันว่าเป็นเจตนารมณ์ของคุณเศรษฐาที่แสดงออกมาเช่นนั้น

ขึ้นอยู่กับกระบวนการพิจารณาของพักต่อไป
ฮะ นะฮะอันนี้ก็ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วแต่

ครบทรงชาติกันก่อนครับเดี๋ยวกลับมาฮะ

ช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเราก็มีการพูดถึงพระเอกฟอร์ฟันที่แบบว่าบุกไปบ้านของอดีตแฟนของเขานะคะ
เมื่อวานนี้ก็มีการเล่าไปที่แบบมีภาพจากกล้องวงจรปิดใช้เหล็กอะค่ะ
พยายามจะไปแบบว่าทุบรถอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นการแบบว่าคุกคามดาราสาวที่ชื่อมินดา
ก็พันตำรวจโทสราวุธบุตรดีนะคะรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสนบางเขนมีการเปิดเผยถึงเรื่องของความคืบหน้า
เพราะว่าจริงพอมันมีเหตุการณ์แบบนี้ค่ะจริงเขามีการไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะตั้งแต่วันที่สิบห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ซึ่งก็ เรียกว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาก็เลยเตรียมออกหมายเรียกครั้งที่หนึ่ง ในข้อหาทำให้เสียทรัพย์เพื่อให้นักแสดงชายเนี่ยค่ะเข้ามาพบแล้วก็เจรจากับฝ่ายหญิงผู้เสียหาย
เนื่องจากว่าคดีเนี้ย มันสามารถยอมความกันได้หากพูดคุยกันแล้วตกลงกันได้เนี่ยนะคะก็สามารถที่จะถอนแจ้งความภายหลังแต่ถ้าสมมุติว่าตกลงกันไม่ได้อันนี้ก็ต้องมีหมายเรียกครั้งที่สองแล้วถ้าหากว่า ดาราชายคนนี้เขาไม่มาพบตามนัดก็จะขอหมายศาลเป็นหมายจับต่อไปทีนี้ในโลกออนไลน์ก็มีการเปิดวาร์ปอะค่ะทั้งเปิดวาร์ปสาวมินดาด้วย แล้วก็เปิดวาร์ปของพระเอกหนุ่ม
ก็คือคุณฟิล์มกรันกิจ โดยเข้าสู่วงการผลงานการแสดงเรื่องแรกในซีรีส์น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์นะคะ ก่อนจะมาเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงสังกัดช่องเจ็ดมีผลงานแสดงเรื่องแรกของช่องก็คือพริกกับเกลือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะโดยฟิล์มเนี่ยครั้งหนึ่งเคยใช้นามสกุลว่ารัฐกวีบุญประเสริฐซึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยอืมห้าสิบเก้า เนี่ยมีกระแสดราม่าออกมาหนักจนในขณะนั้นเองตัวพี่หนุ่มกรรชัยเองเนี่ยค่ะเขามีการเชิญ คุณฟิล์มมาเปิดใจในรายการ
ถึงกรณีที่มีผู้หญิงออกมาแฉว่ามีลูกมีเมียซึ่งตอนนั้นน่ะฟิล์มเขาเปิดใจยอมรับนะคะว่าเขาแต่งงานมีลูกก่อนเข้าวงการจริง ตั้งแต่ ตอนนั้นที่บอกละ ส่วนที่บอกว่าเจ้าตัวเนี่ยค่ะตีลูกชายตอนอายุสามเดือนน้องเขายืนยันออกมาบอกว่าเขาไม่เคยตี ซึ่งมันก็มีกรณีเพราะว่า สาอืม อืมอืมวมินดาเองเขาก็มีก
หรือแบบที่คุยกันมามีบางคนท้องแล้วให้เขาแบบว่ายอมรับคือมันยาวมากอ่ะค่ะคือเรื่องเขาเล่าเป็นนิทานเลยอ่ะคนนี้เคยมีข่าวอยู่แล้วนี่เคยมีข่าวมาก่อนหน้านี้เหมือนกันใช่ไหมใช่คนนี้รู้สึกเคยไปออกรายการของคุณหนุ่มกันชัยด้วยก็เคยไปออกรายการของหนุ่มกันชัยแล้วค่ะกรณีแบบว่าของตอนนั้นกับนักร้องแซคช
ลูกสาวคนที่สองของคุณสำริทแทนทรัพย์ค่ะสสชัยภูมิ
พรรคพลังประชารัฐซึ่งก็ถือว่าเป็นตระกูลนักการเมืองชื่อดังของจังหวัดชัยภูมิเลยทีเดียว
แล้วบ้านของเธอก็คือประกอบธุรกิจแบบอสังหาริมทรัพย์หลายอย่าง
รับสร้างบ้านทำรีสอร์ทปั๊มน้ำมันอะไรอย่างนี้

ใช่ซึ่งจริงตัวมินดาเองเขาก็มีการเขียนอยู่แหละว่าจริงก็มีคนพยายามจะเข้ามา
หรือแบบมาพูดคุยกับเขาเป็นพระเอกหรืออะไรประมาณอย่างนี้
เขาก็มีการอธิบายไล่เลี่ยงกันมานะคะ
ตัวน้องเขาเองเนี่ยคือเรียนจบปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์สาขาภาพยนตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพ
ปัจจุบันมินดาเขารับหน้าที่ทำธุรกิจกับที่บ้านช่วยธุรกิจที่บ้าน

มีผลงานแจ้งเกิดจากบทอ้อแอ้ในละครเรื่องลูกตาลลอยแก้วนะคะ
ส่วนผลงานการแสดงอื่นก็มีภาพยนตร์เรื่องโลงจำนำบนบานสารกล่าวเจ็ดวันจองเวรสอง

ก็คือที่บ้านน้องก็มีธุรกิจเยอะแยะอยู่แล้ว
ใช่
ปีหกหนึ่งค่ะที่มีกรณีกับคุณแซคชุมแพร
ตอนนั้นก็ไปออกรายการของพี่หนุ่มด้วย

คนก็ไปเปิดวาร์ปเช็คกันว่าแบบเอ๊ะตอนแรกเป็นชื่อย่อคือใครอะไรอย่างนี้
แต่แบบไปทำอุกอาจบางที

แต่ว่าตำรวจเรียกแล้วค่ะเพราะว่าเขามีการแจ้งความไปแล้วไงคะ
ดังนั้นคุณก็ต้องออกมาอธิบายตามหมายเรียกครั้งที่หนึ่งที่ตำรวจกำลังเจาะจะเรียก

เป็นไปตามกฎหมายเป็นตามสเต็ปต่อไป
สรุปเมื่อวานเช็คไปเช็คมาเกี่ยวกับวัดร้างชุมพร
ค่ะคนที่โพสต์อะถูกรางวัลที่หนึ่งจริงจริงอืม

เขาไม่สัมภาษณ์เขาขอความเป็นส่วนตัว
ก็ไม่รู้ว่าถูกกี่ใบเนาะ
ถามว่าไม่รู้ว่าถูกกี่ใบก็ไม่รู้จริง
ไม่รู้ว่าแต่ใบหนึ่งอะหกล้านถูกต้องไหม
ใบที่เขาถืออยู่หกล้านถูกต้องไหมแองจี้
แต่ไม่รู้ไงสุดท้ายคือเขาบอกถูกวันที่หนึ่งจริง
แต่รู้ว่าถูกกี่ใบไงแม่รางวัลที่หนึ่ง
คือเริ่มต้นอย่างที่เมื่อวานเราเล่าถูกรางวัลที่หนึ่งจะไปบูรณะหาคนถางย่า

ซึ่งตัวเขาเองไม่ได้ไปวัดล้างนะ
ตัวเองเขาไม่ได้ไปวัดล้างคือหมายถึงว่าเขาแชร์
มีคนบอกว่ามีการเจอวัดร้างอย่างนู้นอย่างนี้
ก็บอกว่าเนี่ยถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะไปถางย่าไปบูรณะ
ปรากฏตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่งจริง
ในเวลาต่อมาเนี่ยก็มีการแชร์ภาพวัดร้างเมืองชุมพร
ถูกทิ้งร้างมานานหลายปีฮะ อย่างที่บอก เขาก็แชร์ภาพวัดร้างดังกล่าวพร้อมกับบอกว่าหากถูกรางวัลจะไปบูรณะ
ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมา
ถูกรางวัลที่หนึ่งฮะกลายเป็นข่าวที่ทุกช่อง
กลายเป็นข่าวที่ทุกสำนักจะต้องนำเสนอกันหมดเลย
ได้โพสต์ข้อความว่าใจเย็น
อย่างแรกเนี่ย ขอแสดงความยินดีก่อนกับถูกรางวัลที่หนึ่ง
แต่อย่าตื่นเต้นเยอะ วัดร้างในประเทศไทยเนี่ยนะ

มีทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า วัด

ถ้าสมมุติงวดหน้าสี่แปดห้าออกหรือหนึ่งสี่แปดห้าออกเนี่ย
ก็ไปหาวัดบูรณะกันหรือกัน พร้อมพิกัดทั่วประเทศใครอยากจะบูรณะวัดถางหญ้าก่อน ไม่รู้แหละจดละ
โดยที่ไม่ต้องถูกรางวัลที่หนึ่งรับรองได้บุญ
อาจจะได้โชคเช่นสาวคนดังเก่าหลายวัดเนี่ย
อาจจะรอคนมีใจบุญเนี่ยไปบูรณวัดกันอยู่
แล้วก็บอกลองเข้าไปกดดูสิวัดมันเยอะนะ

ถ้าสมมุติว่าเราถูกรางวัลที่หนึ่งเราจะไปบูรณวัดนะอะไรอย่างนี้อีก
จริงทำให้รู้ว่าไงรู้ไหมหยุดสร้างใหม่
อันนี้จากใจเลยนะในฐานะตัวเองเป็นคนมูนะ
ถ้ามีอยู่พันสี่ร้อยกว่าวัดคุณลองไปดูวัดเหล่านั้นสิ
แล้วก็หยุดสร้างใหม่ทุกวันนี้บางทีคำถามมันเกิดคำถามกัน

เคยถามว่าโอ้โหวัดใหญ่ขนาดเนี้ยกุฏิเยอะขนาดเนี้ย

ห้าองค์อย่างเงี้ย แต่ในขณะที่บางคนอะยังไม่มีบ้านจะอยู่เลยอะอืม

แต่ถ้าวันนี้เขาประกาศออกมาว่า หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า วัด

การมูเตลูฉันเชื่อว่าการสร้างสิ่งของเก่าเก่า
ที่แบบว่ามันพังสลายไม่มีอะไรให้มันมีมูลค่าหรือมี

จริงสมัยก่อนเนี่ยมีวัดอยู่ในที่แบบนี้

คือมันเป็นทางใจนะคือแบบเหมือนกับเขาเรียกว่า
ป้องปรามอะคือแบบพอคิดไม่ดีปุ๊บพอเห็น
อาจจะช่วยแบบยับยั้งได้
เขาถึงนิยมสร้างตามในที่แบบนี้

บางทีด้วยแค่พระพุทธรูปหรืออะไรอย่างเงี้ย แค่ไปบูรณะ
แต่คุณผู้ชมเขียนบอกว่าวัดที่วัดร้างเยอะ

อ่าของปู่แหวนไหม
เชื่อไหมว่าตัวเองไปไปวัดหลวงปู่แหวนอะ ไม่อยาก แม่ได้อะไรมาอีก
ได้อะไรคือไปไปไปไปคนไปให้ไปไปว่า เธอใบไม้ตกยังได้ได้ยินเลยอะ
แสดงว่าหนึ่งด้วยความที่ไม่ใช่ใหญ่มาก โอ้โห
ตอนที่ท่านยังอยู่อะโอ้โหก็ทุกคนก็สร้างทุกวันนี้ไปสิ
ไม่เห็นมีใครไปเลย ไม่เห็นจะมีใครไปเลยคือหลวงปู่แหวนอะ
หรือแบบว่าพระเกจิอาจารย์เยอะๆอย่างเงี้ย เออว่ะเราเคยลองคิดอยากจะกลับไปกันบ้างไหมคือ
เราเหอะอะวันนี้เทศกาลไอ้ไข่เทศกาลท้าวเวสสุวรรณ เทศกาลพญานาค อืม ค่ะ
แต่เราลืมไปว่าเนี่ยแหละเขาบอกว่า อย่าที่ยึดติดที่ตัวบุคคลไง อืม
ตรงแก่นก็คือหลักคำสอนใช่ไหมคะ อย่างเช่นแบบว่าวันนี้คุณบอกว่าโอเคอะ
อย่างฉันเป็นคนมูฉันไม่ได้มีความคำสอนอะไรอยู่ในหัวฉันเยอะหรอก

ว่าเออดีนะอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าสมมุติเราไปเจอวัดล้างอะไรอย่างเงี้ยหยุดสร้างใหม่ไหม
หรือวันนี้เราสร้างโรงพยาบาลกันดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ มันก็ อืม

ก็ทำแต่หมายถึงว่าอย่างนี้ทำให้เรารู้ว่าถ้าสมมุติอย่างนี้
วัด ทอดกระถิ่นไป
แล้วเออแต่จริงอย่างที่เมย์พูด บูรณะเสร็จแล้ว เอาพระที่ไหนไปอยู่อะไม่มีพระจำวัด
ก็ไม่ต้องมีไงแต่ว่าเอาไว้ยึดเหนียวใจไง
บางทีอย่างที่บอกเข้าไปเจอเข้าไปเห็น
บางทีกลับใจโดยที่แบบเห็นแล้วเออ
แบบ กลับใจไปเอง มันก็ไม่ได้อยู่ดี แต่ไม่มีพระจำวัด ไม่มีวัดพระจำวัด
แต่สุดท้ายคือถ้าไม่มีคนอยู่มันก็จะ

ล้างอีกใช่ค่ะ ใช่ไหมก็คือหนึ่งเขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิด
แต่พออย่างนี้อย่างกรณีวัดเนี่ยแม่พอที่ออกข่าวไปคนออกไปก็

อ่าใช่ส่วนใหญ่บางที่ก็จะกลายเป็นแบบจากวัดที่
ถ้าไม่ได้มีพระจำวัดก็อาจจะกลายเป็นสถานปฏิบัติธรรม ค่ะ ใช่ไหมเอาเป็นเป็นสถานปฏิบัติเอาเป็นที่เรียนศึกษาธรรมชาติไม่รู้ บางที่ ส่วนใหญ่จะเป็นวัดป่าไงคะ ที่อยู่บนเขาอะไรอย่างเงี้ยบางที ได้นะได้ เอาอย่าง

บอกว่ามนุษย์เริ่มย้อนกลับไปดูแลจิตตัวเองเยอะขึ้นนะ

ช่วงนี้ก็จะเห็นได้ว่า

ด้วยแบบว่าอากาศดีหรือว่าอะไรหลายอย่าง แต่คุณผู้ชมค่ะ มีวันหยุด
อันนี้ขอเข้ามาเรื่องการเงินนิดนึงเนาะ เชียงใหม่ จากที่แบบว่า ค่ะ
อย่างตอนโควิดรู้แหละไม่มีการเดินทางไม่อะไรนะคะ
แต่ณตอนนี้ทำไมนะคะคนถึงนิยมที่จะเดินทางไปเชียงใหม่กันเยอะมาก
ไปท่องเที่ยวไปอะไรต่างต่างเนี่ยแล้วปรากฏว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะคะ
ค่าตัวเครื่องบินหลักพันนะเดี๋ยวนี้นะคะล่าสุดนี่แหละค่ะ
ล่าสุดเกิดกับตัวเองเลยบอกหลานบอกว่าอุ้ยมันพี่หยุดไง
หยุดสามวันไปไปเชียงใหม่กันอยากไปให้นางเช็คค่าตั๋ว
นางบอกว่าแม่ไปกลับหลักหมื่นคนละนะคนละนะเขาบอกว่าเชียงใหม่เนี่ยนะคะ
วันที่ สิบแปด พฤศจิกาแล้วกลับวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกาเนี่ยนะคะ
ประมาณราคานะคะ หนึ่งหมื่นถึงหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท
เขาบอกเติมเงินอีกนิดเดียวไปญี่ปุ่นได้ไปไต้หวันได้เลยแพง
ทำไมมันกลายเป็นอย่างนี้ไปได้นะคะแล้วก็สนใจว่าทำไมช่วงนี้คนถึงไปเชียงใหม่
คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม หนึ่งอากาศสองมันมีอย่างนี้ ใช่ไหม
มันมีงานมันมีเทศกาลต่างๆเช่นนะคะรับน้องขึ้นดอยที่มชเนี่ย
วันที่สิบเก้าพฤติกาพฤตินี้ก็ต้องไปเนอะแบบมันเป็นอะไรที่แบบ
ถ้าสมมุติคุณจองก่อนโอเคถ้าสมมุติคุณไปจองกับฉันน่ะ เป็นหมื่นอยู่แล้วอย่างคุณจะจองปุ๊บบินปั๊บใช่ไหม ค่ะ
เป็นหมื่น ถ้าสมมุติคุณแพลนไว้ก่อนอะถูก เป็นหมื่น ใช่
ถ้าซื้อล่วงหน้าไกลๆน่ะถูกจริงแต่ว่าบางทีแบบอย่างเงี้ย
เราไม่รู้เนาะว่าเราเราไม่ได้ว่างไงเราพอว่างปุ๊บเราอยากไป
ไม่ได้แล้ว อันนี้หนึ่งนะคะก็คือมีงานที่เชียงใหม่เนาะ อันนั้นแหละ
และอีกงานหนึ่งก็คือเป็นเชียงใหม่ Festival นะคะ เทศกาลดนตรีที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือนะคะ
ก็จะจัดวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ พฤศจิกายนเนาะ แล้วก็ยังมีการสอบกพด้วยนะคะ
Contest สองพันยี่สิบสอง นะคะ ที่ Central Airport เชียงใหม่ งานมีเยอะอย่างเงี้ยนะคะ
มันก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยต้องการจะไปเชียงใหม่ แต่อันตัวข้าพเจ้าอยากไปคืออะไรรู้ไหม

อยากไปกินเพราะว่าไปตรงนั้นใส่ผ้าถุงนิดนึง

มันฟิน คนพูดถึงว่าวันนี้ เขาอยู่ในมิชลินไกด์
ตอนแรกหนูก็เดินไปทุกทีเพราะตอนหนูเรียนมชหนูก็ไปกินปกติอยู่แล้ว
ก็คือนัดกับเพื่อนตีสามตีสี่เนี่ยโอ้โหฝรั่งเดี๋ยวที่เขามีแบบว่า
กดรันคิวดูตอนแรก ไปขอคิวซิเท่าไหร่สองร้อยหกสิบแม่คิวที่สองร้อยหกสิบ มีรอมี
ถามไอ้สายเธอจะพาฉันไปกินข้าวที่ไหน
พาฉันกินสุกี้มาถึงเชียงใหม่สุกี้หน้าบ้านฉันเยอะแยะ
แล้วหนูก็เข้าไปนะปั๊บก็นึกว่าจะมีแต่คนแบบคนเมืองนะอู้เหนือกัน
โอ๊ยสวัสดีเจ้าอย่างนี้เปล่ามีแต่ฝรั่งแม่
แล้วทีมงานฉันน่ะ จบมชงั้นเลย

แต่เวลาน้องที่มาเสิร์ฟหรือมาดูแลเรามันได้บรรยากาศมากนะ

มันไม่ได้เป็นร้านสวยมันก็คือร้านอยู่ที่เดิม
ก็มีกลิ่นถ่านกลิ่นอะไรติดอย่างนี้
แล้วก็อู้คนแล้วก็มันก็มีเยอะแม่แล้วก็มีแบบ เขาไปกินอะไรกันที่เชียงใหม่บ้างอยู่
เพลินเพลินบางทีนะแบบ มีแต่
ลูกชิ้นใช่ลูกชิ้นปลากาย รู้จัก

อะไรที่นครสวรรค์เขาก็จะมีแบบลูกชิ้นปลากรายที่อร่อย
แบบแล้วเขาแบบว่ามีหนมเบื้องอะหนมเบื้องแบบที่ไข่แล้วมีไส้ไง
โหแบบ โมจิก็อร่อย
นี่พูดถึงอาหารการกินเวลานี้ก็หิวนะ

จริงเมืองไทยเนี่ยอาหารอร่อยทุกจังหวัดเลย

ที่แบบแตกต่างกันไปเนอะบางทีเวลาเราไป
โซเชียลบอกว่าเพิ่งพูดเลขไปหนึ่งสี่แปด
มันมีสารพัดเออ แม่มดเพิ่งให้แปดห้าห้าแปดถูกเลยค่ะ
เป็นเหมือนอารมณ์แบบช่องทางธรรมชาติ วันนี้ดูไหมมีคุณลุงคนนึงอะ
บ้านหน่อยน่ารักมากตะโกนบอกว่าเนี่ยกองสลากอะทำงานเดือนละแค่สองวันเอง
ออกแรงหมุนเยอะๆหน่อย ออกแรงหมุนนักๆเลยนะ อู้กับเมืองพูดภาษาเหนือ เพราะเขาบอกว่าเขาซื้อทุกงวด
เขาไม่เคยถูกสักทีเลยอยากจะให้หมุนแรงหมุนแรงหน่อยอะไรอย่างนี้
เขาจะได้ถูกกับคนอื่นบ้าง เออ ทำงานเดือนหนึ่งแค่สองครั้งเอง น่ารัก
เอ้า ไป ดูเรื่องนี้กันดีกว่าเขาบอกว่าทัวร์ไปลงหนักมากเลย
มีหนุ่มคนนึงเขาโพสต์ว่ารายเดอร์ค่ะคือซึ่งรายเดอร์คนนี้เขาขาแบบว่าใช้การไม่ได้
คุณสันติการน่ะนะคะบอกว่าถ้าไม่ไหวอย่าทำทีเนี้ยพอคุณลงไปแบบนี้ปุ๊บเนี่ย
โซเชียลโอ้โหพาทัวร์กันไปลงเลยอะ คือเป็นเรื่องราวที่พูดถึงกันในโลกออนไลน์มากนะคะ อืม
เมื่อผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งมีการโพสต์ภาพพร้อมกับระบุข้อความบอกว่าไม่ไหวอย่าทำครับ
คุณไม่โทรหาผม เลิกทำไปเถอะครับส่งหน้าห้องเองโดยในภาพดังกล่าวนะเป็นบทสนทนานะคะ
ระหว่างรายเดอร์กับลูกค้าที่เขาเป็นคนโพสต์นะคะซึ่งรายเดอร์เองเนี่ยเขามีการส่งข้อความ
ไปบอกลูกค้าแล้วบอกว่าให้ลงมารับอาหารเองเนื่องจากว่าตัวเขาเองเนี่ยค่ะพิการ
ก็สร้างความไม่พอใจให้กับลูกค้ารายดังกล่าวหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป
โซเชียลวิจารณ์ถึงประเด็นนี้ค่ะคือไม่ว่าจะเป็นรถทัวร์มาเต็มใจร้ายมาก
จิตใจเนาะลงมาไม่ได้ก็อดไปไม่ต้องกิน ทางด้านนางสาวตรีรินกระเวนนะคะอายุสามสิบแปดปี จริง
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านครัวมาเติมข้าวมันไก่อาหารตามสั่งจังหวัดนครราชศรีมาเขาเปิดเผย
คือเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนเวลาประมาณสัก ยี่สิบสองนาฬิกาคือสี่ทุ่ม
เห็นลุงนั่งโทรหาลูกค้าอยู่สักพักนึงตัวเองเนี่ยก็เลยช่วยโทรไปสองครั้งแต่ว่าไม่สามารถติดต่อ
ได้ ทีนี้เนี่ยตัวเองก็เลยทักไปขอเบอร์ติดต่อลูกค้าทางแอปพลิเคชัน
นะคะแต่ไม่มีการตอบกลับผ่านไปสักพักลุงรายเดอร์ขอให้ทางร้านอะ
ช่วยกดยกเลิกออเดอร์ให้หน่อย ถ้ากดเองจะถูกหักแต้มในแอปตัวเองก็รู้สึกสงสาร
หัวเข่านะคะคือต้องใช้ไม้ค้ำพยุงตัวเองต้องใช้ไม้พยุง
คนสงสารเพราะอะไรรู้ไหม ขาดถึงหัวเข่านะ แต่เขายังทำมา หากิน แบบ แล้วเหมือนแบบไปโดนซ้ำเติมเขา แต่เขายังทำมาหากิน ดูแลตัวเอง
อันนี้คือจากจากใจความรู้สึกพี่ ส่วนใหญ่คนก็จะคิดแบบนี้ถ้าสมมุติเราอ่านในคอมเมนต์
ทีนี้เนี่ยค่ะตัวเจ้าของร้านเองเขาก็เลยบอกโอเค
งั้นเขากดยกเลิกออเดอร์ให้ไม่คิดเงินค่าอาหาร
พอผ่านไปสักพักลุงรายเดอร์กลับมาที่ร้านบอกว่าลูกค้าโพสต์ประจาน
ตนก็เลยเข้าไปช่วยอธิบายในคอมเมนต์แต่ลูกค้าก็ยังมาตอบว่าตัวเองไม่ผิด
มันก็เลยกลายเป็นประเด็น คือลูกค้าก็ไม่ผิดหรอกแต่แค่แบบอันนี้คือมันเรื่องของน้ำใจแล้วถูกต้องป่ะ
ถามว่าความจริงจะต้องเอาไปส่งเขาไหมแต่ก็คือลูกค้ารู้หรือเปล่าเขาขอโทษว่า
เขาเขียนบอกค่ะบอกแล้วว่ารายเดอร์เขาพิมพ์บอกว่าช่วยลงมารับได้ไหมอะไรอย่างเงี้
เพราะว่าจริงบางทีเขาไม่ได้ไปส่งตามบ้านไงค่ะบางทีเป็นอพาร์ทเมนต์เป็นคอนโดเป็นห้องพักอย่างเงี้ย
บางคนก็อาจจะบอกว่าให้ส่งบนห้องแต่บางที่คอนโดอพาร์ทเมนต์ก็ไม่ได้ให้ขึ้นนะคะ
เพราะในช่วงโควิดที่ผ่านมาแต่ละสถานที่เขาก็มีมาตรการไม่เหมือนกัน
ที่บอกว่าโอเคคุณต้องฝากข้างล่างแล้วลูกบ้านต้องลงมารับหรืออะไรอย่างนี้
หรือบางที่อาจจะให้อนุญาตขึ้นไปถึงหน้าห้องก็ได้เราก็ไม่รู้
เพราะว่าที่คอนโดมีคุณลุงคนหนึ่ง หูไม่ได้ยินนางก็จะใช้วิธีสื่อสารกับเราด้วยกัน
เราต้องเขียนอธิบายสถานที่แบบชัดเจนมากว่าอยู่ตรงไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้จริง
ใช่เพราะบางทีโทรเข้ามาแล้วเป็น คนอื่นพูดอะค่ะ
บางทีเราพอมาส่งอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะให้ทิปเนาะให้ให้แหละนิดๆหน่อยๆเราก็อยากให้เป็นน้ำใจ
บางคนเขาก็บอกนะคะว่าอย่าสงสารเขาแต่ว่าแบบให้ให้อุดหนุนให้ให้เขาได้มีโอกาสทำงานดีกว่า
พูดแค่นี้เรารู้สึกเลยว่าเขาพยายามที่จะแบบไม่เป็นภาระ
เขาอยากช่วยตัวเองอะเราเราสรรเสริญประมาณอย่างนี้มากเลยว่าเออแบบสู้อะค่ะสุดยอด
จริงอันนี้ทำให้เห็นว่า คนพิการนะขอโทษใช้คำว่าคนพิการหน่อยเนาะแต่แบบเฮ้ย เขายังสู้อะ
คือส่วนใหญ่บางคนเขาก็จะพูดว่าจริงลูกค้าก็ไม่ผิดหรอกเพราะว่ามีการโทรไปแล้ว
แต่บางทีเรื่องของน้ำใจในการช่วยเหลือกันมันคือเรื่องนี้มากกว่าจริง
อะเราเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ ค่ะ

สูตรความหอมกลิ่นกุหลาบติดทนโลชั่น

ปาโรเซ่ จะได้บุญแล้วล่ะ กำลังคุยกันเรื่องที่ดิน
มีคนมาแอบขโมยขุดดินนางไป

พูดไปอย่างนี้เดี๋ยวเขาไปขุดหมดเลยนะที่มี

บุกรุกที่ของคนอื่นไม่ได้นะคะ
แล้วแบบไปขุดดินไม่ได้รับอนุญาตแบบนี้นะไม่ได้นะ
เขาก็พาเข้าโรงแรมปรากฏว่าถึงห้องปุ๊บ ตกใจร้องไห้ ทำไมล่ะ

ก็สวยไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไรแต่เขาคือเขาก็ตกใจอะ จนในที่สุด
เรื่องนี้มันจะไม่เกิดแล้วถ้าเขาไม่มาร้องทุกข์กับตำรวจ
แจ้งความเหรอ
แล้วใครผิดล่ะคุณตอบซิว่าใครผิด
เพราะว่าเขาก็เป็นคนชวนไป เขาเป็นคนเอามาเอง ไม่ถามก่อน เขาก็อาจจะคิดในมุมของของผู้ซื้อบอกว่าคุณไม่ได้ declare นี่
ไม่ได้บอกคุณคุณทั้งหมดไงเหมือนแบบเอาลง
อารมณ์แบบว่าถ้าเกิดฟ้องสคบคือแบบไม่ได้ เหมือนขายของ เก๊ ฟัง เขาไม่ได้ไปเจอตามร้าน เขาไปเดินตามเรียบชายหาดอ่า ไปปะ เอาไปเจอเองได้ดูของเองด้วย
กันที่ตอนเลียบชายหาดเอ้าแล้วจะไปแจ้งความเพื่อ ก็ถูกใจกันก็ไปด้วย กัน เขานึกว่าเป็นผู้หญิง จากนั้นก็มีการเจรจาถูกอกถูกใจผู้สื่อข่าวบอกนักท่องเที่ยวชาวอินเดียเนี่ย
แม่ในระหว่างที่แบบกำลังไปเดินชายทะเลริมหาดอยู่เนี่ย
ก็ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง อุ้ยตายไม่ได้ค่ะเห็นไม่ได้อยากเห็น หน้า อืม
ปรากฏว่าก็ชวนคุยชวนคุยถูกอกถูกใจ ถูกอกถูกใจเลยล่ะ
ไปก็ชักชวนขึ้นไปไปนอนกัน ไปหลับนอนกัน
สรุปค่าตัว หนึ่งพันห้าร้อย บาท จึงได้ตกลงแล้วก็พาไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งภายในซอยแปด ง่วงซะละ
เรียบชายหาดนั่นแหละที่หนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีเนี่ย
เมื่อถึงโรงแรมปุ๊บผู้หญิงที่พามาร่วมหลับนอนเป็นสาวประเภทสอง
ตัวเองก็ปฏิเสธและพยายามขอเงินคืนคือเรื่องของเรื่องที่ไปแจ้งความอะ
คือจะเอาเงินคืน แต่ยังไม่ได้อะไรใช่ไหม

มันก็คงไม่อะไรหรอกแม่เพราะเห็นก่อนไง อืม เห็นก่อน

จะมาเอาเงินฉันคืนได้ไงว่าเธอเรียกฉันมา เอง เรียกมา แล้ว

ก็ต้องจ่าย ถูกไหมล่ะ
คนอินเดียบอกอะไรอะทำไมไม่คืนเงินฉัน

สองคุณทำผิดไม่ยอมคืนเงินฉัน

ที่สุดก็เลยไปแจ้งความเมื่อกลับไปถึงโรงเรียน
เพราะว่าเอาละนอกจากที่แบบว่าไม่ยอมคืนพันห้า

อันนี้แหละน้ำตาร่วงเพราะนาฬิกาข้อมือหาย
ก็ขอให้ตำรวจช่วยติดตามจับกลุ่มคนร้ายนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ได้รู้แล้วว่าตอนนี้คนร้ายเป็นใคร
ซึ่งก็น่าจะจับไอ้ตอนแรกที่ไม่คืนเงินเขาว่าไม่ผิดหรอก
แต่ไปขโมยนาฬิกา ผิด เข้าไปเนี่ย อ่า
แต่เขาร้องไห้เพราะอ้าวเงินกูก็เสียพันห้าอ้าว
หันมานาฬิกากูก็หายอีก

สรุปคืออยากรู้เขาร้องไห้ตั้งแต่ตอนที่รู้ว่าว่าเป็นกะเทย
หรือว่ารู้ว่าฉันว่าตอนนาฬิกาหายไม่

ไปแจ้งความก่อนว่าเออไม่ยอมจ่ายคืนพันห้า
กลับมาปุ๊บไอ้ทำไมนาฬิกาฉันหายด้วยล่ะ

ร้องไห้เลย นาฬิกาอาจจะแพงก็ได้แม่เนาะ

แต่เลิศแต่เจเจที่เขาอยู่พัทยา
อย่างที่มีพี่รุ่นพี่ที่เป็นนางโชว์ก็สวยจริง

แบบนี่เลยเนี่ยเดี๋ยวเขาจะประกวดวิทิฟฟานี่นี่ไง
ใช่มันเห็นวันนั้นภาพมาสวยเชียว
มีแต่คนหมูเสียทั้งนั้นแม่แล้วก็แต่ละคนแบบหูแบบมันเป๊ะอะ

อย่างของฝรั่งอย่างเมืองนอกยังดูแบบ แบบเหมือนมันไม่

ข็งอะอันนี้เขาของไทยเราดูสวยหวานแล้ว

น่ารักอืม แล้วแต่ฉันไม่ชอบนะเขาชอบเรียกฉันว่าอีเตี้ย
ใคร บ้า พวกเพื่อนกระเทยอะ
เสียใจอันนี้เสียใจ เออเอาไปดูเรื่องนี้ค่ะเขาบอกว่าสามีเนี่ยเปิดใจ
บอกว่าเขาไม่เจ็บแค้นหรอกหลังจากภรรยาเนี่ย

คือทั้งทั้งตัวคนเป็นแม่เองก็คือคุณ
คนนี้นะคะนายมณิษฐ์อายุสี่สิบเก้านะคะ

ก็เป็นลูกชายคนโตเปิดเผยถึงกรณีที่
นางอังคณารัฐอายุสี่สิบห้าปี
ซึ่งเอาง่ายก็คือเป็นภรรยาแล้วก็เป็นแม่ของตัวเขาเองเนี่ย

บอกว่าจากการพูดคุยกับอดีตภรรยาแล้วเนี่ย

มองว่าเขาอาจจะหลงระเริงอยู่กับผู้ชายคนอื่น

ส่วนที่เขาบอกว่าสลากเนี่ยเป็นชื่อของเขา

สำหรับเงินสามล้านบาทที่ยังอยู่ในบัญชีนั้นเนี่ย
อดีตภรรยาบอกว่าจะแบ่งมาให้ลูกเนี่ยคนกลาง
แสนบาทคนโตล้านหนึ่ง

อีกสามวันเนี่ยตัวคุณพ่อเขาจะโทรไปหา
ถ้ายังไม่โอนมาให้ลูกก็คาดว่า

แต่ก่อนเข้ารายการก็ติดต่อเข้ามาเอง

พ่อเป็นคนซื่อไม่ค่อยยุ่งกับครอบครัว
โดยตนเองเป็นคนนำเรื่องนี้มาเปิดเผย

เงินหายไปจากบัญชีจำนวนมาก

ผู้ชายที่แม่หนีไปด้วยคือใคร

แล้วก็ที่ทราบว่ามีเรื่องผู้ชายมายุ่งเกี่ยวก็เพราะเรื่องเงินนี่แหละ
ที่ผ่านมาแม่ไม่เคยมีพฤติกรรมอะไรผิดสังเกตเลย
ส่วนเรื่องที่ตัวลูกเขาระเบิดอารมณ์ไปในรายการ
ก็เพราะว่าแม่พูดเหมือนไม่เหลือเยื่อใยกับครอบครัวแล้ว

จงไกรรัตนกุลหรือว่าทนายแก้ว
ก็เปิดเผยบอกว่าการแจ้งความครั้งนี้ถือเป็นกรณีการยักยอกทรัพย์
ที่ภรรยาเนี่ยก็คือถือลอตเตอรี่แทนนายมณิษฐ์ซึ่งเป็นคุณพ่อเนี่ยนะคะ
เปิดบัญชีขึ้นเงินแทนแล้วก็ถอนเงินออกไป
เหตุเพราะว่านายมณิษฐ์ไม่มีสมุดบัญชี
เขาก็เลยให้ภรรยาเป็นคนเปิด

เขาบอกว่าแม้ว่าจะเป็นชื่อภรรยาอยู่หลังลอตเตอรี่
มันก็คือมีชื่อภรรยาอยู่หลังลอตเตอรี่เนี่ยค่ะ
แต่ก็ยังมีลูกชายเป็นประจักษ์พยาน
แล้วก็สามารถนำสืบทางคดีได้ด้วย
ต่อให้ภรรยาจะไปจดทะเบียนกับผู้ชายที่หนีตามไป

อย่างไรก็ตามคดียักยอกทรัพย์สามารถยอมความกันได้

เขาเขาบอกว่าจะโอนเข้าให้ลูก คนละ คนคนกลางห้าแสนครับ
คนเล็กล้านหนึ่งครับ อืมหมายความว่าพี่ก็จะ ปล่อยแบบนี้ก่อน ก็
ให้เขาไปไปมีความสุขกับคนใหม่ก่อนก็ยังดีที่เขาโอนเงินให้ลูกใช่
ถูกต้องไหม เขาบอกว่าเขาจะโอนเข้าให้บัญชีให้ลูกเอง อืม
เขาได้บอกกรอบเวลาไหมคะว่าจะโอนภายในกี่วันอะไรยังไงบ้างเบื้องต้น
ไม่ได้บอกครับ แล้วสมมุติถ้าไม่ได้มีการโอนเข้ามาจริงจริง
เราจะยังเดินหน้าต่อในเรื่องของการฟ้องคดีอะไรยังไงไหมคะ
ถ้าเขาไม่โอนก็อาจจะเดินหน้าต่อครับ ดูสิ ไม่หรอก
ก็ดูสิที่ฉันเคยพูดว่า เราดูนะคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งอะ จะเจอใคร
เราทำข่าวใส่ไข่มาแปดปีอะ เราอ่านอย่างเงี้ย อืม
มันเหมือนทุกขลาภนะหนึ่งในล้านอะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ มัน ไม่สงบเนาะ อืม
บางคนอะเมื่อก่อนตอนเราทำมูไนท์เราเคยทำเรื่องนี้เลยเนาะอืม
คนถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเจออะไรแปลกหลังที่ถูกปุ๊บอะ
มันจะเจอเรื่องใหญ่ใหญ่ชีวิตเห็นไหมบางทีก็ตายบางทีแบบถูกรางวัลที่หนึ่งปุ๊บ
รถชนพ่อแม่ตายหมดเลยหรือถูกรางวัลที่หนึ่งปุ๊บต้องครอบครัว
แตกแตกทุกอย่างหมดเลย แบบแปลกไอ้รางวัลที่หนึ่งเนี่ย
สุดท้ายมันคือมันคือความโลภแล้วเงินหรือเปล่าแม่

คนที่ถูกลอตโต้ลอตโต้ที่เป็นพันพันล้านล้านทุกคนมีปัญหาหมดเลย
แบบว่ามันเป็นเรื่องแปลกที่แบบว่า
ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยที่ทำสถิตินะ
จากที่เคยกินข้าวด้วยกันเนอะ ไม่นานเนอะ
ยี่สิบกว่าปีนะเขาอยู่กันมา ก็นั่นน่ะแม่แล้วเป็นแม่แม่จะทำไง
ตอนที่ถือเงินให้ลูกดีสุด
ให้ลูกไปเถอะเนาะถ้าถ้าแม่ไม่ให้ลูกนี่สิชัดแล้วว่าไม่โอเค

มาที่อีกข่าวหนึ่งนะคะอันนี้ลูกอันนี้เรื่องของลูกนะคะ
คุณผู้ชมได้ยินไหมคะว่ามันมีน้องคนหนึ่งเนี่ย เอ่อเรียนทนายความเนาะ
แต่กว่าจะได้เป็นทนายกว่าจะสอบได้ตั๋วทนายใช้ชีวิตลำบากมาก
เขาโพสต์ว่าความภาคภูมิใจของคนดิ้นรนสู้ชีวิตนะคะ
ทำงานขับวินจักรยานยนต์นะคะแล้วก็อีกหลายอาชีพ
เพื่อที่จะส่งตัวเองเรียนจนได้เป็นทนายความอย่างที่ตั้งใจไว้
จริงแล้วเนี่ยน้องคนนี้เขามีคุณแม่กับคุณน้านะคะ
ช่วยเหลือแหละก็เหมือนแบบช่วยเหลือลูกเราหลานเราค่ะ
แต่ว่าเขาบอกว่าเขาก็จะไปตื่นเช้ามาไปเรียนสบายก็ได้
แต่เขาไม่ทำเพราะเขาคิดว่าเขาก็จะต้องช่วยทั้งน้าและแม่ด้วย
ก็เลยทำงานออกทำงานเลยนะคะแล้วก็พอทำไปสักพักเนี่ย
ก็ไปติดช่วงที่ไปติดทหารก็ไปติดอยู่สองปี
ก็ต้องหยุดทุกอย่างหยุดเรียนหยุดทุกอย่างหมดนะคะ
แล้วก็พอรับใช้ชาติเสร็จเนี่ยก็เลยกลับมาเรียนต่อจนจบนะคะ
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้เป็นทนายความ
เพราะว่าต้องสอบใบอนุญาตอย่างที่บอกเนาะ
ก็เลยไปทำงานเป็นรอปภอีกนะคะ ไปทำงานไปเรื่อยๆนะคะ
แล้วก็อดทนสอบถึงสองครั้งเนาะครั้งแรกก็ไม่ได้

งหนึ่งอะครั้งที่สองนะคะ สุดท้ายเนี่ยก็ได้ใบอนุญาตในปีพศสองพันห้าร้อย
หกสิบสี่ นะคะ หลายคนก็คิดว่า ความอดทนเนี่ยเป็นสิ่งที่มันต้องชื่นชม
แต่คนเชื่อว่ามันหลังจากที่เราเหนื่อยอดทนมาแล้วเนี่ย
ตัวเขาเนี่ยนะคะ ชื่นใจอะไปฟังเสียง
เด็กอะเออแม่ก็บอกว่าเรียนสูงๆนะ อ่าจะได้แบบเออทำงานดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับนะผมก็เลย ก็คือแบบเอาเอาแคปชั่นมาเป็นแค่แค่ตัว นี่เฉยๆครับว่าก็ลำบากนะครับ
นะถ้าลำบากแล้วก็

ส่งตัวเองด้วยอะไรด้วยเพราะว่า ทางครอบครัวพ่อแม่เนี่ยก็ ถามว่า support ไหมแก support นั่นแหละ นะครับแต่เขาก็สอนให้เราที่รู้จักทำงานด้วยตัวเองบ้างนะครับนะ เราก็ทำเรื่อยมา ค่ะ น้อง ไบรท์ น้องไบรท์ มุ มานะ มาก อยากให้แม่ สนับสนุนผู้ชายแบบ นี้ เออ น้องเก่งอย่าง เงี้ย

ไบร์ทนะอายุสามสิบสามปีอยู่จังหวัดอะไรนะคะ

นครนครนะคะน้องธนากร

เราสนับสนุนตัวเองก่อนเนาะตอนนี้เนาะ

ตัวเองก่อนอะไรล่ะล่าสุดทุบบ้านอีกแล้วให้ผู้ชายมาทำอีกแล้ว

หลายจังหวัดเนี่ยน้ำท่วมฉับพันธุ์น้ำป่าไหลหลาก
กรุงเทพเองก็เตรียมรับมือกับฝนตกหนักพอสมควร
แล้วเราก็หวังกันว่าหลังจากยี่สิบสี่
เราจะมีอากาศหนาวความ หวังอีกแล้ว
อีกแล้วหลังจากฝนตกไป หลังจาก
ไม่บอกเขาสิให้เอาผ้าเสื้อกันหนาวออกมาซักสิ
รอบที่แล้วหนาวไปสองสามวันเองคุณ

มันเย็นอะเย็นแต่ไม่หนาว
ไหนบอกอุ้ยประกาศหน้าหนาวอย่างเป็นทางการ

เอาแค่เย็นก่อนก็พอ ประชดประชันเนาะ
เอาล่ะแต่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่เนี่ยหลังจากฝนตกปุ๊บเขาบอกโอเคละ
ถ้าสมมุติเอาปกติแล้วเมื่อฝนตกลมหนาวก็จะมา
แต่ปีนี้ทางใต้ภูเก็ตโอ้โหน้ำ ท่วม น้ำป่า ไหลหลากมา หลายรอบน้ำ ท่วม อู้ป่า ตองเนาะเมื่อ วาน
อุบล น่ะ น้ำลดหรือยังก่อน มากเลย ทีเดียว
ชาวอุบลชาวอีสานแบบว่าตอนใต้อะ เป็นยังไงบ้าง ข่าวข่าวเงียบหาย
อยากจะรู้ว่าส่งถ้าสมมุติคุณยังอยู่น้ำคุณลดกันหรือยัง
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากันฮะ

โฮนอินเทนซีฟโบทานีเซรั่มเซรั่มลดเลือนริ้วรอย
แจ้งมาหนึ่งที่แม่เขาบอกบางเลนนครปฐมยังจมน้ำอยู่ครับ ใช่ไหม

บางเลนนครปฐมยังจมน้ำอยู่เลยครับ
เขาบอกว่าชาวอุบลก็ยังไม่ได้จะดีขึ้นนะ

แต่ก็ดีขึ้นแต่หมายถึงว่าน้ำมันก็ยังไม่ได้แห้งอะ

วิกฤตอาจจะพ้นแล้วแต่หมายถึงว่าน้ำแห้ง
ใช้ชีวิตปกติเนี่ยยังไม่ได้หรอก
สุรินเอยศรีสะเกดเอยเป็นยังไงกันบ้าง

แต่ละพื้นที่น้ำแห้งกันหรือยังค่ะเนอะอืม

ก็มีดารามีสิงโตนำโชค

ปามี่ก็ไปเหรอ ไหนปามี่วะ อ๋อปามี่ใส่ นี่ไงนั่งอยู่ข้างล่าง

แล้วก็มีเบลล่ากับแม่ก็ไปด้วยนะครับ
ก็เนี่ยเขาไปแบบพุทธคยาอย่างที่บอกว่าตอนนี้
แม่เคยไปเขาบอกไปแล้วมันจะรู้สึกเป็นแบบ

เมื่อก่อนไม่ใช่ของศาสนาพุทธแล้วล่ะ

แล้วก็มีเรื่องเล่ามากมายเลยว่า
กว่าที่เราจะเอากลับมาเป็นศาสนาพุทธได้เนี่ยนาน
เขาก็ถึงเชื่อว่าพระพุทธเมตตาที่อยู่ด้านหน้าเนี่ย

แล้วต้นโพตรงเนี้ยด้านหลังที่เขาบอกเป็น

พระพุทธเจ้ากี่องค์ก็แล้วแต่

เป็นจุดสดือโลกเป็นจุดรวมพลัง

Amazing ไง ฉันเป็นคนสมาธิสั้นฉันก็นั่งอยู่ได้ครึ่งวันอะ

มันเย็นด้วยค่ะอากาศมันสองสามองศา

ใช่อันนี้คือเป็นอีกรุ่นอีกเจเนอเรชั่นหนึ่งแล้วนะ
แล้วเราก็จะไปดูแบบว่าแค่ดูพระรามะอะ ลามะแบบที่บ่ง
เข้าไปข้างในมันจะมีความรู้สึกเหมือน อิ่มเอมตื่นเต้น

ข้างใน แล้วแบบว่าทุกคนอะมันไม่ใช่เฉพาะคนไทยไงใช่มันเป็นแบบว่าเหมือน ศูนย์รวมเลย
เป็นสากลเป็นเป็นศูนย์รวมฝรั่งฝรั่งอะไรก็เต็มไปหมด แล้วอีกอย่างหนึ่งที่แปลกคือว่า ใช่
ต่อวันนี้ให้คุณเป็นอภิมหาเศรษฐีจากไหนก็แล้วแต่ คุณก็ต้องกินข้าวเหมือนกัน อืม
เพราะไม่มีร้านอาหารมันแพง ต้องกินข้าววัด ใช่ค่ะเข้าไป อืม
วันนี้คุณจะเป็นใครวันนี้คุณจะเป็นเจ้าของเจ้าของนี่อะไรก็แล้วแต่
ในที่สุดเสมอภาคทุกคนกินข้าววัด เพราะว่ามันไม่มี ใช่ใช่หนูไปหนูก็กินข้าวที่วัด
คนดังนั้นอะแต่ก็คือทุกคนไปนิ่งหมดทุกคนแบบว่าเออว่ะ
ทำให้เห็นว่าเป็นนั่งความเสมอภาคจริง
ใช่ส่วนใหญ่คนจะไปก็ไปพุทธคยากับพารณสีรูปเดียวกัน
พาราณสีนี่ก็ไปเห็นชีวิตที่แบบ อ๋อที่แบบมีความแบบนั้นใช่ไหม

วันนี้สิ้นปีนี้อยากจะไปเพราะตอนนี้มัน
ลองไปดูครั้งหนึ่งในชีวิต เมื่อก่อนทุกปีฉันจะไปไปก่อนปีใหม่เลย
เออชุดขาวจริงแล้วก็ไปแบบหลวงพ่อดำไป
อะไรนะไป ไปแล้วแบบ รู้สึกว่าบางทีขนสังกระทานเราไปพวกกาแฟกาแฟอะไรเงี้ย
แล้วไปถึงวัดที่ออกนอกเฮ้ย เหมือนสังฆทานบ้านเราถวายปุ๊บพระทิ้งหรือเปล่าไม่
หรือพระเอาไปวนหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ขนไปที่เนี้ยมันถูกขนไปหนักนะ
แต่ถึงเวลารู้สึกอิ่มอะ อิ่มที่แบบว่า เขาได้ใช้ตัวเอง วันนี้เบลล่าก็ไปถึงไหนละเรื่องเบลล่าเบลล่า กับแม่ กับแก๊ง ก็ถือเป็นแก๊งเพื่อนใหม่กันเลยพร้อมระบุว่า my friend ของคุณนีช่วงนี้เพื่อนเขาเยอะเหลือเกิน แฮชแท็ก ภาพเพื่อการแสดงเท่านั้นนะคะปล่อยมือออกค่ะ มันอืมแล้วก็ได้ใช้สิ อืมอืม เบลล่าไป เออค่ะเดี๋ยวทำเข่าเขาบาดเจ็บนี่กับสิงโตก็เลยเข้ามาคอมเมนต์ว่าด้วยผลบุญแท้ที่ทำให้ผมได้อยู่ในไอจีนี้ของเบลล่านะ อืมอืม อ๋อ เขาดูไปเอาเป็น

มูไนท์เราไปถ่าย ตอนที่เราเปิดรูทเลย ตอนที่ไปกับแอร์เอเชียมั้งใช่
มูไนท์ของเราเคยไปถ่ายอยู่ อืมเหมือนเวลามันหยุดอย่างเงี้ยนะ เออเขาบอกมันอะไรนะ
ไม่มีการเวลาแบบส งบนะ อืมต้องลอง ไปดูพี่แดนค่ะตอกย้ำ
ทวงคืนน้องแพตตี้อาจจะแบบว่าขยี้ใจนิดนึงนะอืมเริ่มต้นชีวิตคู่สามีภรรยากันเรียบร้อยแล้วนะคะ
สำหรับคุณแดมวรเวทแล้วก็น้องแพตตี้อังสุมาลินหลังจากกุมมือเข้าพิธีแต่งงานอย่างอบอุ่นเรียบง่ายค่ะ
ว่าวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ล่าสุดคุณแดนก็คือตอกย้ำความหวาน ภาพมานี่เป็นแบบนี้
พร้อมกับข้อความระบุบอกว่าจะบอกว่าเราถ่ายพรีเวดดิ้งมันก็คงไม่ใช่เพราะว่ามันแต่งไปแล้วอะ
งั้นขอเรียกรูปเซตนี้ว่าโพสต์เวดดิ้งละกันนะครับ
อยู่ก็คิดกันว่าอยากมีรูปติดบ้าน

ถ่ายกันซะแบบว่าหลายชุดเลย
เดี๋ยวทยอยลงรูปให้ดูเรื่อยนะครับ

เป็นผู้หญิงที่ดูเด็กจริง
ต้องยุให้รีบมีลูกเนอะ

อีกคู่หนึ่งคู่นี้ก็หวานไม่แพ้กัน
คุณผู้ชมดูแล้วกันว่าใครขึ้นมาเลยค่ะ
คุณแพทริเซียกู๊ดนะคะ

สวยเนอะสีนี่แหละค่ะ

ว่าทุกคนอิ่มเอมกับ ความสัมพันธ์

น่าจะใช่นะ
เที่ยวเขาอาจจะมีโมเมนต์เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คนก็เวลาเขาถ่ายรูปเก็บแล้วเขาก็เอามาใช้ในงานเนาะ
ก่อนจะมีงานอะไรอย่างนี้จะได้เอามาใช้
ขอแสดงความยินดีด้วยอีกคู่หนึ่งนะคะ ถูกค่ะ
เบรกเนาะเดี๋ยวกลับมาอีกเบรกนะฮะ
นี่อีกคนนึงเมื่อกี้ เดี๋ยวจะเจอคืนนี้
คืนนี้ใช่ไหมคะน้องไอซ์นะคะตอนนี้ก็ อุ้มท้องมาได้แปดเดือนแล้วเนาะ เท่ารถเมย์ไหมรถเมย์
น้อยกว่านิดหน่อยของหนูกำลังจะไปเก้าแล้ว กำลังจะไปเก้านะ
ก็นี่แหละค่ะคุณผู้ชมขาตอนนี้ก็สามีชาวฝรั่งเศสก็บอกว่า

แล้วนะคะก็ชาวเน็ตก็บอกว่า ทำไมยังไม่ยอมเปิดหน้าฝ่ายชายนะ
ชาวเน็ตก็อยากเจออยากเห็นนะนะคะ ล่าสุดนะคะ น้องไอซ์ก็เปิดเผยว่า
ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเราเนี่ยอยากจะเปิดเมื่อไหร่
ด้วยความที่แบบว่ารู้สึกว่าอยากมีพื้นที่ส่วนตัวให้เขานะคะ
บวกกับเขาเนี่ยก็ไม่ใช่คนที่ชอบถ่ายรูปอ่านะคะแต่ก็
ไปไหนมาไหนด้วยเป็นเรื่องปกติคือไม่ได้หมายถึงว่าไม่ไปไหนมาไหนด้วยนะ
แต่จริงนะคนที่ไม่ชอบถ่ายรูปไม่ชอบออกสื่อ
เขาจะหงุดหงิดเลยนะคุณเราเราเคยเห็นนะแบบไปบังคับมาก
เขาจะหงุดหงิดนะไม่แน่นะคะรวมถึงนะคะหมอดูทุกคนก็พูดว่าอ่า
ความรักนะคะถ้าไม่เปิดเผยเนี่ยจะดีที่สุดค่ะหมอดูว่าอย่างนี้เนาะ
ยืนยันนะว่าดิฉันเนี่ยไม่ใช่เมียน้อยใครนะคะ
แล้วก็ถ้าบอกว่าทุกคนมีอดีตก็มีอดีตกันหมดล่ะค่ะเนาะ
แล้วก็เขาก็บอกว่าเขาเลือกคนที่เขารักแล้วเนาะ
เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ได้ไปยุ่งวุ่นวายกับเรื่องอดีตของเขา
คือฝรั่งนะยูเขาก็ไม่ค่อยจะมาอะไรนั่นมาก
เขาก็คืออยู่กับปัจจุบันนะคะนะแล้วก็ตัวเขาเองตัวไอซ์เอง
ก็ไม่ได้ไปยุ่งเรื่องของเขาอะค่ะ ไม่ยุ่ง ไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัว
เขาก็จะอยู่กับปัจจุบันทำวันนี้
มีเสียงคุณไอ้ไอไหม อยากฟังอยากฟังนางเหมือนกัน มีไหมฮะไม่มีนะ อ๋ออะลองฟัง
นิดนึงได้ไหมฟังนางอะ นี่คือ
ก็แหวนมั่นนั่นแหละเขาถามว่าแบบถ้าแต่งงานเธออยากได้แบบไหน
จัดงานที่ไหนอะไรยังไงบอกว่า เอาเงินที่จะต้องทำทั้งหมดอะ
รู้สึกว่าแบบ เขาตั้งใจเขาส่งเป็นใบเซอร์มาให้ใช่ไหม
เขาไปประมูลมาแล้วเขาก็ส่งมาให้เราก็แบบ
นี่คือขอฉันหรือว่ามาขายเพชรฉัน
ไปค่ะ อืม นางบอกไม่จัดแล้วล่ะงานเงินถูกต้องไหม สิบ
กระหลัดได้ไหม ไว้ที่นี่นะคะ เอามาไว้ที่แหวนนี่ มันก็เป็นทรัพย์สินเนาะ
ใช่ อืม อะไรจะเกิดขึ้นก็ยังไม่รู้ถูกต้องไหมล่ะ
เดี๋ยวอันนี้มันแน่นอนสุดงานจัดงานใช่ไหมล่ะ

ไปดูอีกข่าวหนึ่งค่ะคือคู่นี้ไปถูกโยงมีข่าวออกมา
กลายเป็นว่าเป็นข่าวลือคู่รักคู่จิ้นที่อีกฝ่ายนึงเนี่ย

คนก็ไปโยงกันไปว่าเป็นคู่ไหน
กลายเป็นมาที่คุณบิลกิ้งกับคุณพีพีนะคะ

บอกว่าสำหรับผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องอะไรแบบนั้นอยู่แล้ว
จากที่เคยไปสัมภาษณ์ที่ผ่านมา
คนก็จะถามว่าถ้าอีกคนนึงมีแฟนเนี่ย

ผมรู้สึกว่าสำหรับผมกับพีพี
ถ้าเกิดเขาจะมีแฟนเราก็รู้สึกว่าให้เกียรติ

ผมว่าพีพีก็น่าจะเหมือนกันนี่นะ

เขาก็อยากให้อยู่คู่กันตลอดไป อ่าใช่
เข้าไปดูในด้อมในอะไรเขานี่มาก

พีพีเนี่ยนั่งดูพีพีแต่งตัวนี้สนุกมาก

แต่งเลยก็ สวยอะ แต่เขาไปดูไอ้ดูไอ้ไอ้คลิปอะไรก่อนๆเขาก็ เนี่ยเขาก็

เอสุภาชัยเปิดตัวเด็กในสังกัด หล่อนะแม่

ผมยังเห็นว่าโอ้โหดูเขาสมาร์ทดูดีเชียว

แต่หมายถึงว่าอันนี้ปั้นตั้งแต่ก่อนโควิด

สิบสาม โอ้ นี่สองคนนี้เท่าไหร่คะ อันนี้สิบห้า

คนนั้นสิบเจ็ดอ๋อคนนั้นช่องสามเอาไปแล้วคนที่แบบหน้า
แต่พี่เอเขาก็เหมือนคุณตั๊กกะแตนโชลดาไปทุกวันอยู่นะ ให้โฟกัสที่น้องสองคน
อืมแซวพี่ อุ้ยผอมดีจังเลยอะ นั่นมดดำเหรอ เออ ใช่นะฮะ หล่อนะแม่
ไม่แล้วพอโตมันแบบเขาเรียกว่าอะไรโครงสร้างกระดูกหน้าเนิ่มจะเปลี่ยนไหม เปลี่ยนค่ะ
สองคนในประเทศไทยที่มองเก่งคนแรกพจน์อานนท์ อืมใช่
อีกสองปีมันจะเป็นยังไงไอ้ช่วงที่เล่นละครจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้

แต่พี่เอ เขาดูเยอะจริงๆนะแล้วเขาก็ฝึกหมดทุกอย่างทั้งเรื่องการแสดงถ้าบางคนร้องเพลง ดูล่วงหน้า
นี่ร้องเพลงนะร้องเพลงเก่งทั้งคู่เลย

แต่คนนี้เข้าช่องสามไปแล้วค่ะแต่อีกคนนึงอะยังยัง
อีกคนนึงก็ดูแบบว่า ช่องสามแล้ว แต่นี่

เขาดีมากเลยเนอะ ดูดีเนอะ แล้วบุคลิกการพูดการจา character ทุกอย่างคือแบบโห

ก่อนครบทุกชาติไปกันก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย